พี่เบิร์ตลองคิดดูนะว่าถ้าเราตกบ่อความลึกเนี่ย ห้าถึงหก เมตรนะ
โอ้ คือพวกเราอะเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบใช่ไหม
เท่ากับเราสามคน เราจะขึ้นยังไงแล้วปากอะตรงปากบ่ออะแค่เมตรครึ่งเองอะ ครับ โอ้
จะปีนยังไงอะ นี่ขนาดเราเป็นคนไม่ใช่ควายนะนั่นน่ะดิ
แต่นี่ควายคุณผู้ชมฮะเจ้าศพโชคครับมันตกลงไป
เมื่อกี้ที่ดอมถามพี่พี่ยังไม่ได้ตอบ
พี่ก็คงอยู่ในอาการเดียวกับมันนั่นแหละ
ต้องหาใครหาคนมาช่วยแหละ

ขามันสี่สี่ข้างน่าจะอยู่อย่างนี้
แล้วคือมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีความให้แบบ

แต่คุยขึ้นมาเองก็ไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชม

เมตรครึ่งครับลึกเนี่ยห้าถึงหกเมตรน้ำหนักตัวของเจ้าพบโชคเนี่ยหนึ่งตันนะ

เห็นรถทางขวานี่ไหมเป็นรถบรรทุกติดเครนครับ

มายกยกเจ้าพบโชคขึ้นจากบ่อ
ตอนแรกก็เห็นว่าโอ้โหนี่มันงอขาลำตัวอัดแน่นอยู่ในบ่อ
ขยับเองไม่ได้ก็เลยเอาสายพานมาคล้อง

แล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมายังยกไม่ขึ้นครับ
ทำยังไงดีฉีดน้ำอัดลงไปในบ่อครับ
จะได้ให้มันค่อยขยับลอยขึ้นมา

นี่พอน้ำเต็มบ่อมันก็ค่อยลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา
กระทั่งส่วนหัวของควายแล้วก็ขาหน้าสองข้างหลุดขึ้นมาได้

ลำตัวกับท้องรวมถึงขาหลังยังติดอยู่สิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ปากบ่อมันแคบ
อัดน้ำเข้าไปอีกอัดน้ำเข้าไปอีก
สุดท้ายได้ไหมได้ไหม

ดูดูดูหลังมันเป็นเลือดแล้วอะหลังมันเป็นเลือดแล้วอะโอ้ยโอ้ยแสบแสบ

สุดท้ายก็ช่วยออกมาได้ครับโอ้โหตัวมันเล

เรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าของควายอย่างพี่อนัญญา
เล่าว่าเลี้ยงควายไว้สามสิบแปดตัว
เอามาปล่อยให้กินย่าอยู่ในแถวนี้
จนกระทั่งสามโมงครึ่งก็จะมาต้อนควายกลับ
ปรากฏอ้าวพบโชคพบโชคอยู่ไหนวะ
พบโชคอยู่ไหนแล้วตัวเป็นแสนนะค่าตัวมันอะ
อายุสามปีมาตกอยู่ในบ่อแบบนี้

ถลอกหมดเลยไง ดู